คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะเป็นคลิปที่ถูกถกเถียง
แล้วก็มีคนคอมเมนต์กันถล่มทลายมากทหารกระทืบชาวบ้านเพียงเพราะว่าแย่งที่จอดกันแล้วแพ้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดและที่น่าตกใจคนที่มากระทืบเนี่ยยศพันโทนะคะ
ไปดูคลิปกันค่ะ นี่คุณผู้ชมดูเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้จะเห็นผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนเหมือนจะเจรจาอะไรกันอยู่แล้วก็นี่ล้มลงไปแล้ว
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเข้าไปตบที่หน้าชายอีกคนจนล้มลงแล้วผู้ชายอีกคนนึงก็เดินมากระทืบไม่ยั้งเลยค่ะ
พอไม่ได้ก็งอแงไปฟ้องนาย ชาวบ้านถูกนายทหารยศพันโทรายหนึ่งสังกัดสำนักงานเลขานุการกองทัพบกพร้อมพวกรุมกระทืบจนได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมเห็นตามภาพแล้วเนาะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็เห็นชัดเจน
สาเหตุเบื้องต้นสืบทราบมาว่าเป็นเรื่องการแย่งที่จอดรถกันจริงๆระหว่างเด็กของผู้พัน กับชาวบ้าน
แต่เด็กผู้พันแย่งไม่ได้ไงชาวบ้านเขาได้ที่จอดไปเด็กผู้พันเลยโทรแจ้งผู้พันมากระทืบชาวบ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แฟลตสวัสดิการพญาไทในวันที่สามตุลาคมตีสองสิบเจ็ดนาทีนะคะ
แจ้งความไว้แล้วที่สนพญาไทกับร้อยตำรวจเอกศิวะกลับพันธ์ร้อยเวรคดี
คนเจ็บเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะผู้กระทำผิดเนี่ยเป็นนายทหารใหญ่เขาก็เลยเหมือนแบบอยากจะร้องขอความเป็นธรรมอันนี้ก็ต้องฟังความสองข้างแต่ที่แน่ๆเราเห็นแล้วว่ามีฝ่ายหนึ่งถูกทำร้ายและมีฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ทำร้ายก็ต้องเข้ามาให้ปากคำแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง